ที่นำเรียนคุณผู้ชมเอาไว้เข้าทางตรงแล้ว
เดี๋ยวบ่ายนี้จะออกสลากแล้วต้องเอาใจคอตัวเลขกันหน่อย
บรรดาแม่แม่ดาหน้าออกมาให้เลขในหัวเขียว

เดี๋ยวนี้เจ๊แม่เขาจะต้องออกมาให้เลขเพิ่มในช่วงทางตรงนี้นะ
คุณผู้ชมนะเริ่มกันที่เจ๊ฟองเบียร์ก่อนคือก่อน
ที่บอกเน้นเลขแปดหรืออะไรนะตามที่เขาเขียน
ผมพูดตามที่เขาเขียนนะ นี่ แปด มาเบลอ เลย นะฮะ พรุ่ง นี้หน่วย แห่งความเมตตา นะคะจะ
และมีการจับคู่ให้สองตัวจับคู่ให้สามตัว
ล่าสุดเจ๊ฟองเบียร์เพิ่ม

นี่ครับ จุดทูบเลขพระพิคเนธ
เป็นเลขสามตัวอย่างที่คุณผู้ชมเห็น

สองอ่าพิมพ์ขึ้น มาดัน เลขนี้ ขึ้น มา เออ เออตาม นี้นะตาม นี้นะ
ไปกันต่อที่เจ๊นุกบารมีมหาเห็งครับ
เขาบอกเลขเข้าเป้ามาแล้วหลายงวดเหรอนะฮะ
เมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมครับ
เจ๊นุกก็ ให้แนวทาง รัฐบาลไทยใบเต็มมาแล้วเหมือนกันถ้าทุกคนซื้อขอ บอกก่อนนะคะว่
ให้แฟนคลับได้เอาไปเลือกกันตามนี้

ตอนนี้เจ๊จะต้องออกมาในช่วงทางตรง
มาให้อีกครับเป็นเลขความฝัน
เลขความฝันอันไหนจะเลขความฝันน่ะ
นี่เลขฝันนะครับ
ไปต่อกันที่แม่อ๋อมสกาวใจเลย
ของเจ้าพ่อจอมทัพไปแล้วใช่ไหม

กระดิ่งทองของแม่อ๋อมกันบ้าง

มีซูมไหมหรือว่าเอาแค่นี้
คุณผู้ชมก็ต้องใช้ความสามารถหน่อย

ต่อกันที่พี่มัมลาโคนิคพี่เอ้ย
พี่ถูกรางวัลมาแล้วยี่สิบห้างวดติดต่อกันครับโอ้โห

งวดนี้สี่ชุดใช่ไหมพี่
จัดไปสี่ชุดครับแต่ละชุดลงท้ายด้วยเลขศูนย์ทั้งนั้นเลย

คุณผู้ชมจะตามก็สุดแท้แต่นะ
ปิดท้ายกันที่ของผมเนี่ยปิดท้ายเฉพาะของผมเนี่ยที่เลขมหาทักษะของ
หมอไก่พพาธินีแห่งไทยรัฐทีวี
ตามนี้ตามทิศนี้ครับจะไปสลับทิศไหน
จะทิศสองตัวทิศสามตัวแล้วแต่ท่าน
นะต่อเลยไปที่นครสวรรค์

ของมันต้องมีวัวสามตา
เคยเห็นกันเปล่าปกติวัวมีกี่ตาคะ
สองสิ สองครับ นั่นเหรออีกตาหนึ่งอะ ไม่นะ ปกติมีหกตา แล้วก็ตาตุ่มอีกสี่ อันนั้นตาปลาหรือเปล่า เออ

อันนี้ไม่ตลกเห็นไหมเห็นไหม
นี่เหรอนี่คือตาเหรอ ใช่ใช่นั่นแหละคือตางอกออกมาอีกตาหนึ่ง
ตาที่สามคือเหนือตาขวาขึ้นไปเล็กน้อยอะดอม
นั่นน่ะเห็นไหมมีขนตางอนยาวออกมาด้วยน้ำตาไหลกระพริบตาได้
นั้นไฝแล้วมันมีขนออกมาหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่เป็นตายจริงตายจริง นี่ค่ะบ้านของป้าพรทิพานะคะ ตายจริงเขาดู แล้ว อืม
อยู่บ้านเลขที่เอาบ้านเลขที่ไปก่อนนะป้าอายุห้าสิบปีบ้านเลขที่ เก้าสองหนึ่งทับสี่หมู่เจ็ด ครับ
บ้านวังคอยอำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
พอรู้ข่าวชาวบ้านทำไงอะอยู่บ้านเฉยมั้งนะคะแห่มาที่บ้านป้าพรทิพาเลยจ้า
มาหาป้า มาหาป้าเฮ้ยมาดูวัวสามตาตลอดทั้งวันเลยนะคะแล้วตีกันเลยตีใหญ่เลย
ตีป้า ตีเป็นตัวเลข เราสองคนไม่ตกงานแล้วล่ะเออน่าจะเล่นตลกได้เอาไปต่อ
ค่ะลุ้นลุ้นวันนี้ไงจะเอาเลขไปวันนี้ไง บางคนตีเป็นสี่สามตียังไงเป็นสี่สาม
บางคนก็บอกว่าสามห้าบางคนว่าเอาเลขที่บ้านเนี่ยง่ายดีไม่ต้องตีเป็นเลขอะไรเลยนะคะ
แกบอกว่าไอ้เจ้าสามตาเนี่ยเกิดสักประมาณสิบโมงของวันที่สิบสิงหาคมที่ผ่านมา
แม่มันชื่อเจ้าพริกอายุห้าปีเกิดมาปุ๊บแม่ไม่ให้กินนมอะ ต้องแยกออกมาค่ะมาป้อนนมแบบนี้
ตอนที่ป้อนถึงจะสังเกตเห็นว่ามันมีความผิดปกติคือเป็นวัวสามตา ครับ
นี่ถ้าเกิดว่าแม่ให้กินนมปกติคงไม่รู้ว่ามัน คงไม่เห็นตาที่สามอะเนอะ
นี่ค่ะป้าก็เลยเชื่อว่าจะไม่ขายนะคะเชื่อว่าจะให้โชคให้ลาบแล้วยืนยันว่าจะไม่ขายเจ้าสามตา
จะดูแลให้ดีที่สุดแล้วจะไปถวายวัดในหมู่บ้าน เพราะเชื่อว่าสามตาให้โชคแน่นอน
เลขที่เก้าสองหนึ่งทับสี่ใช่ไหมบ้าน จบแล้วจบจบจบจบ ต่อเลยอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา โอ้โห
ไปดูนางงามตู้กระจก นางงามตู้กระจก ตะภาพสีทอง ๆไม่ทองตรงไหนเอาปากกาไปวง ส่องอะไรกัน อืมใช่เหรอ โอ้โหทองจริง
ตรงคอนิดหน่อยแต่ทองทั้งตัวเลย นั่นสิคะ
บ้านเลขที่ หกสิบหกทับหนึ่ง หมู่ สิบเจ็ด ตำบลทานประสาทอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะคะ
พอมันทองแบบนี้แหละทูบเทียนก็ต้องมาถูกป่ะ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
ไม่นี่เชื่อกันว่าเจ้าตภาพสีทองเนี่ยจะนำมาซึ่งโชคลาบก้อยและน้ำตก
ใช่ ไม่ใช่ คนละคนละอันกันนะคะ
นี่แหละค่ะก็ไม่พลาดที่จะเนี่ยจุดทูปขอแบบนี้ จุดทูปขอเลข ครับ
แล้วมีการส่องกระดองตภาพสีทองด้วยนะ
มองหาเป็นเลขเอาจนได้ไม่รู้สิคุณผู้ชมลองดูนะคะ
เรามีโอกาสคุยกับคุณยายเจ้าของบ้านคุณยายอาพรอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะคะ
บอกว่าเมื่อสองเดือนก่อนสามีไปดักจับปลาที่คลองท้ายหมู่บ้าน

แต่ละวันเนี่ยก็จะมาได้ปลาจำนวนมากบ้างน้อยบ้างคละเคล้ากันไป
แต่ว่าครั้งล่าสุดเนี่ยปรากฏว่า ได้ไปพบตะภาพสีทองตนนี้
ขนาดประมาณฝ่ามือผู้ใหญ่ฝ่ามือพี่เบิร์ตได้ไหม

น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมในชีวิตไม่เคยพบเคยเจอตะภาพสีทองมาก่อนเลย
ก็เลยเนี่ยค่ะเอามาเวียงเอามาเลี้ยงไว้ในตู้กระจกแบบนี้ พอชาวบ้านรู้ข่าว เฮ้ย คนในหมู่บ้านถูกรางวัลสามงวดติดมาแล้วอะ ก็เลยแห่ เฮ้ย
กันมาอีกรอบหนึ่งเลขที่ได้คือ หก เจ็ด และสาม

เป็นเลขบนกระดองของตภาพ
อ๋อเหรอฮะ ส่องกระดองตะภาพสีเหลืองทองจนเจอเลข สุดยอด ใช่ ใช่
ชาวบ้านบอกแบบนี้แล้วเขาได้สามงวดติดแล้วเขาเลยก็บอกว่างวดที่สี่คือความหวังของเขา
นี่แหละค่ะขอให้ได้ขอให้โดนกันนะคะวันนี้รู้เรื่องค่ะ
จากตภาพต่อเนื่องเลยไปดูกล้วยแปลกครับ
กล้วยแปลกนี่มีทั่วไทยนะแล้วนี่มันเป็นเครือแฝดคุณผู้ชมฮะ แปลกจนจะไม่แปลก
เอาเลขที่บ้านไปก่อนเลยสองหกเจ็ดหมู่ห้าตำบลปามพัฒนา
สตูนครับชาวบ้านก็ไปขอโชคลาภจากต้นกล้วยแปลก
อันนี้เครือแฝดออกมาสองเครือเจ้าของบ้านชื่อพี่วัชราพร
เล่าว่ากล้วยแปลกต้นนี้เนี่ยมันสูงสี่เมตรออกเครือแฝดมาคู่กัน
นี่ตัวเลขก็มาเรื่อยนะส่วนผลกล้วยครับคุณผู้ชมอวบ
อวบอ้วนสมบูรณ์ดี ซึ่งเขาเองไม่เคยเห็นกล้วยแปลกแบบนี้มาก่อน
มั่นใจเลยว่าโชคต้องมาให้กับครอบครัวเขาแน่ๆ

ชาวบ้านครับจุดทูปเสี่ยงทายครับขอเลขเด็ดกันตามความเชื่อ
จะได้เลขอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน
จากทูบครับนี่เลขชัดมาแบบนี้เบิ้ลด้วยนะ
ชาวบ้านบางคนบอกว่าจะนำบ้านเลขที่ของพี่เขาก็คือบ้านเลขที่สองหก
และจำนวนหวีกล้วยก็คือแปดหวีสองเครือสิบหกหวี

อีสานครับชาวบ้านกำลังก้มเงยรูปหาอะไรเนี่ย
ใต้ต้นแคนาครับเป็นใต้ต้นแคนาบ้านเลขที่สามหกหนึ่งหมู่เก้าที่ชัยภูมิ
เจ้าของบ้านชื่อพี่ประสานเล่าแบบนี้บ้านหลังนี้พี่สร้างมาสามปีแล้ว
ไม่นานมานี้พี่ฝันเห็นเจ้าที่มาบอก
โอ้โหเมียนอนข้างไม่ฝันถึงฝันถึงเจ้าที่
เออบอกว่าเจ้าที่เนี่ยให้ของดีมาอยู่ด้วย
เพื่อปกปักรักษาคนในครอบครัว
แล้วก็บอกว่าลองไปขุดหาดูขุดหาพระใต้ต้นแคนา
แล้วเจอไหม เจอปรากฏเจอครับเป็นแผ่นหินสี่เหลี่ยมนี่
พี่ปุ้ยฮะนี่ด้านหน้ามีรอยแกะสลักด้วย
เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิคาดว่าเก่าแก่เป็นร้อยปีนะ
หลังจากนั้นก็มีชาวบ้านมาขอโชคลาภที่ต้นแคนากันเรื่อยมาเลย
แต่ใครจะเห็นเป็นเลขอะไรสุดแท้แต่วาสนาเลยครับ

หน้าเกาะคำชโนธคึกคักไม่น้อย
นี่มีการตั้งโต๊ะขนาดใหญ่เพราะเดี๋ยวเขาจะบวงสวงเปิดทรัพย์รับโชคกัน
มีการรำถวายแก้บนพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมานี่ครับ
สาวนะฮะนางรำมารำแก้บน

พลาดไม่ได้คือการส่องหาเลขจากน้ำตาเทียนสีแดงในขันนมลของพ่อจ้ำ

ลองไปดูกันคุณผู้ชมฮะเผื่อท่านจะเห็นเลขไหน
แต่ถ้าอยากจะดูชัดก็มีเลขก้านทูบเสี่ยงทายนะครับ
ปักเอาไว้ให้คุณผู้ชมได้ดูอีกหนึ่งทางเลือก
แต่ที่น่าแปลกใจครับคุณผู้ชมคนก็ตาดีตาดีนะ

นี่กบมันไปแทรกอยู่ตรงนี้ในอ่างพญานาค

นี่แหละครับกบตัวนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้เขาบอกอยู่มาเป็นเดือนแล้วนะ

เป็นไปได้บางคนก็ไปดูแล้วก็ไปตีเลขกันไปต่างนานา
ส่วนนะครับวัดหลวงพ่อปากแดง
โอ้โหอันนี้ก็ดังมานานแล้ววัดหลวงพ่อปากแดงหรือวัดพรามณีนะครับ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ
คักไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวบ้านไปไหว้ขอพรหลวงพ่อปากแดง
พระประธานศักดิ์สิทธิ์อายุกว่าร้อยปี
ไปกันทั้งวันคนไม่ขาดสายเลย
พลาดไม่ได้นะครับคือการส่องหาเลขจากน้ำตาเทียน
ที่ขึ้นมาจากอ่างน้ำมนต์แล้วเอามาวางไว้บนถาดสีเหลือง
คุณผู้ชมนี่ฮะดูโอ้โหดูน่าจะชัด
แต่ว่าจะตีเป็นอะไรยังไงก็แล้วแต่คุณผู้ชม
แต่ถ้าดูไม่ชัดไปที่แผงครับ
แผงลอตเตอรี่บริเวณวัดเขาเขียนไว้ให้เลย

ก็เอาแต่พอหอมปากหอมคอนะเอาแต่พอหอมปากหอมคอ
พาไปไหว้พระตรีมูรติ
ขอเรื่องความร่ำรวยความรัก
แล้วเป็นพระตรีมุรติ ก้าวหน้า สูงที่สุดในประเทศไทย

นี่คุณผู้ชมเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่มมาอีกหนึ่งองค์

ปางเก้าหน้าความสูงสูงที่สุดในประเทศไทย

คือจะบอกว่าพระตรีมุรติเป็นเทพแห่งความศักดิ์สิทธิ
บูชาก็จะสุขสมปรารถนาเรื่องของความรัก
ความสำเร็จแล้วก็บันดาลซึ่งโชคลาภความร่ำรวยนะคะ

ใช่โดยเฉพาะเรื่องการขอความรักนะความรักดี
หลวงพ่อแป๊ะค่ะเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์
ท่านบอกว่าได้มีการประกอบพิธีบวงสวง
ขุมทรัพย์รับโชคเปิดโชครับทรัพย์
เปิดปุ๊บปั๊บรับโชคอันนี้เพิ่มเอง
มีสาธุชนเข้าไปร่วมพิธีจำนวนมากนะคะ
ใช้เวลาในการทำพิธีสักประมาณหนึ่งชั่วโมงก็เสร็จสิ้นแล้ว
จากนั้นก็เข้าแถวถวายพวงมาลัย
ธนบัตรขวัญถุงพร้อมกับรับวัตถุมงคล
เหรียญทาเวศฮิรันพนาศูนย์ทาเวสสุวรรณเพื่อนำไปบูชา
ส่วนใครที่อยากเสี่ยงโชคก็เลขธนบัตรที่แรกนั่นแหละค่ะ
เอาไปเลยหรือบางคนบอกว่าเลขจากซองอังเปล่าก็ได้นะ

อันนี้ก็น่าจะเลขล็อตการผลิตหรือเปล่า

จังหวัดชายนาฏต่อเลยค่ะจังหวัดชายนาฏ
พระราชมงคลวัชราจารย์หรือว่าหลวงปู่พัฒน์ ปุญญกาโม
จากวัดห้วยด้วนนะคะเดินทางไปเป็นประธานสมโพธิหลวงพ่อทอง
พระประธานในพระอุโบสถวัดพระบรมหาพระบรมธาตุวรวิหารนะคะ
ที่เพิ่งจะมีการซ่อมแซมเสร็จ
ชาวบ้านบอกว่าไม่พลาดไม่พลาดไปส่องหาอะไร

ที่นี่ที่นี่ยากนะเนี่ยที่นี่ดูยากนะเนี่ย ครับ ไม่ค่อยเกาะตัวเลยอะ ไม่เกาะตัวไม่เป็นไรไปหาเลขทะเบียน
รถของหลวงพ่อพัฒน์ดีกว่าง่ายกว่าของง่าย เก้าห้า นะจ๊ะ ครับ
เก้าห้าและก้าวหน้าด้วยนะ อืมสาธุค่ะ ไปต่อเลยคุณผู้ชม
อุทัยธานีครับวัดอำภาวันครับอันนี้ต้องไปหาเจ้าแม่ตะเคียนกันหน่อย
ในวัดอำภาวันหรือว่าวัดป่ากล้วยที่ชาวบ้านเรียกกันที่อำเภอหนองฉาง
จังหวัดอุทัยธานีคึกคักทั้งวันครับชาวบ้านแล้วก็นักเสี่ยงโชคเนี่ย
จะไปขอเลขเด็ดจากแม่ตะเคียนก็คือพี่สบายแก้วและพี่จำปา
เป็นต้นตะเคียนทองอยู่ในวัดมาห้าหกปีแล้ว
ชาวบ้านฝันถึงแม่ตะเคียนนะยังไงแม่ตะเคียนมาบอกว่า
ยังสิงสถิตอยู่ที่ต้นตะเคียนทองแล้วก็บอกอีกด้วยว่า
เมื่อวันพิธีบวงสวงทาเวสุวรรณที่จัดกันอย่างยิ่งใหญ่
กลับไม่มีใครมาบอกกล่าวหรือเอาของมาถวายเลย
ท่านก็เลยโกรธอย่างมากครับจากนั้นชาวบ้านก็เลยทำพิธีขอขมา

แล้วก็ยกต้นตะเคียนที่มันวางนอนอยู่เนี่ยตั้งขึ้นมา ครับ
แต่งองค์ทรงเครื่องให้มันสวยงามแบบนี้ปรากฏว่าได้รับโชคลาภกันไปสมใจครับ
มีบางคนถูกรางวัลสามงวดซ้อนเลยกลายเป็นข่าวแพร่กระจายออกไป
ก็เลยมีคนมาไหว้ขอโชคลาภกันเยอะเลยทีนี้หวังว่าจะได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้บ้างครับ
การขอเลขเด็ดก็มีทั้งจุดทูบมงคลก็มี นี่ ดูเลขการทูบกันไป
ล้วงไข่เอ่อล้วงไข่ในหายก็มีเหมือนกัน
ลองไปดูกันว่าได้อะไรนี่สี่มีสองมีสามนะฮะ
หลายคนติดตามพี่มดดำนะพอช่วงจะออกสลากติดตามพี่มดดำเหมือนกัน
เพราะว่าพี่มดดำคชาพาไปที่นครศรีธรรมราชครับ
โอ้โหไอ้ไข่วัดเจดีซะด้วย

ได้เลยนี่คือทุก คนที่อยากดู บูโชว์สิลูกโอ้เลขอะไรอะน้อง เออ
เลขอะไรอะ กล้องไหนครับ สองแปดเจ็ดสามหก แปด สอง

อู้ฟู้ได้ยินไหมนะครับ

จุดประทัดถวายไอ้ไข่วัดเจดี
แล้วก็นะฮะให้ดูเลขหางประทัด

มีคนเข้ามาแสดงความเห็นมาจับคู่ตัวเลขเพียบเลยนะครับ

เป็นยังไงอะถ่ายออกมาเป็นพยาธินี่เลยเหรอ?
เออเป็นพญาติส่วนหนึ่งเป็นตัวเลขด้วยส่วนใหญ่

ถ่ายจิ้งหรีดตัวหนึ่งนะคะนอนหงาย นอนหงายตายอยู่นะแล้วก็จู่ๆมีพยาธิตัวยาวๆเนี่ยค่อยๆออกมาจากท้องจิ้งหรีด
เจ้าของคลิปก็ส่องว่าเอ๊ะมันคืออะไรมันคืออะไรชาวเน็ตมาให้ความเห็นว่านั่นมันคือ พยาธิขนม้า
เป็นประสิทธิ์ที่เข้าไปแฝงอยู่ในตัวจิ้งหรีดหรือตั๊กกะแตนอยู่จนโตเต็มวัยถึงวัยสืบพันธุ์
มันจะเข้าไปเปลี่ยนสมองของแมลงบังคับให้กระโดดลงน้ำ
พอแมลงจมน้ำตายพญาติขนม้าก็จะออกมาหาคู่ผสมพันธุ์
วางไข่เริ่มวงจรใหม่บางตัวยาวถึงหนึ่งไม้บรรทัศน์สามสิบเซนติเมตร
ส่วนที่เห็นในคลิปไม่ได้มีพญาติแค่ตัวเดียวเท่านั้นมันออกมาทีเดียวสองตัว
งานนี้มีคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะเลยบอกว่าแปลกจริง
แปลกมากแปลกมากสำหรับชีวิตของจิ้งหรีดกับพญาติขนม้า

ผมชอบวงจรชีวิตมันนะแปลกดีเนอะ เออใช่ไม่

อย่าเลย เปลี่ยนนิสัยอาจจะดีกว่า